ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับมาดูเหตุที่
คนร้ายเข้าไปในธนาคาร
หวังจะไปเอาเงินในธนาคารนะครับ

คือเขาตกงานไงแล้วก็เอาแฉลงงัดเข้าไป

ภาพที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่จังหวะนี้เลย
เป็นตำรวจสนบุภาราม
ก็เอากำลังไปปิดล้อมไปจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
คนร้ายเนี่ยแอบอยู่ในธนาคารนะมืดแบบนี้

ธนาคารนี้คือธนาคารกสิกรไทยสาขาธนบุรี
ที่ถนนประชาธิปกแขวงสมเด็จเจ้าพระยา

นี่ดูตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับมาได้สิคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือสัญญาณเตือนภัยมันดัง
แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
อ้าวเนี่ยมีคนแอบเข้ามาในธนาคาร

เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้

ชื่อว่านายนิพนธ์คำอยู่อายุสามสิบปี

ไปเจอซองเงินสองร้อยบาทอยู่ในกระเป๋ากางเกง

ปรากฏว่าประตูทางเข้าธนาคารตรงนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปสอบสวนนายนิพนธ์คนที่งัด

แล้วก็เข้ามาลักทรัพย์ในธนาคารจริง

จากลิ้นชักเคาน์เตอร์ฝากถอนออกไป
ผมจะเอาเงินสองร้อยเนี่ยจะเอาไปซื้อกับข้าว

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการไปตรวจสอบประวัติของนายนิพนธ์
ปรากฏว่าเคยต้องคดียาเสพติดนะคะ
เบื้องต้นก็นำตัวนายนิพนธ์ส่งพนักงานสอบสวนสนบุภาราม
เพื่อดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน